ร้อยเอ็ดนะฮะนี่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นโรคจิตย่องไปส่องผู้หญิงเวลาอาบน้ำตามบ้านเรือนชาวบ้านบอกรู้ว่าเป็นใคร
แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังจับไม่ได้สักที

วิ่งหนีฮะถูกไล่จับนะครับ
ลูกชายเจ้าของบ้านบ้านที่เขามาส่องมาแอบดูล่าสุดเนี่ยเขาวิ่งไล่จับ
ผู้ชายคนนี้แอบย่องเข้ามาในบ้านพักเขานะฮะ

นี่ทั้งลูกชายเจ้าของบ้านก็ มุดรั้วเลยเพื่อจะวิ่งไล่จับไม่ทันครับ
ทุ่มนะฮะสิบห้ากันยายน
เจ้าของบ้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุเธอกำลังอาบน้ำสระผมอยู่ในห้องน้ำ
ลูกชายเนี่ยกินข้าวเสร็จก็เอาจานมาเก็บหลังบ้าน
เห็นผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ใต้บันไดแถวบ้านท่าทางมีพิรุษนะฮะ
ก็เลยวิ่งไล่จับแต่ไม่ทันนะครับ
ซึ่งเขาทิ้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้นะครับ
จอดอยู่ไม่ไกลจากบ้านหลังเกิดเหตุ ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยพฤติกรรมชัดเจน ตอนที่มาเนี่ยพยายามจะปีนเก้าอี้ ขึ้นไป
ส่องตาม นี่ตรงห้องน้ำ จะไปแอบดูตรงช่องห้องน้ำ นี่เห็นไหมฮะเดินมาแล้วนะครับ
แล้วมาแอบดูตรงช่องห้องน้ำนะครับผู้เสียหายบอกว่า ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้วที่ร้อยเอ็ดนะฮะ แต่ยังไม่มีความคืบหน้า
ทั้งที่คลิปหลักฐานที่มีเนี่ยมันก็เห็นชัด ว่าคนคนนี้คือใคร นี่เห็นไหมมาส่องอย่างนี้เลยเห็นไหม ค่ะ อ่า
โอ้โหส่องแบบไม่เกรงใจใครเลยนะ เออ อ่าเขาอาบน้ำสระผมอยู่ ลูกชายเขาเห็นพอดีก็วิ่งไล่ไม่ทันนะฮะ
แต่ทิ้งสกูตเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ คือคนในพื้นที่เห็นก็บอกอ๋อนายคนนี้นี่เองรู้อะ
แต่ทำไมตำรวจยังไม่ไปจับให้นี่ฮะแล้วเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ
บางคนไปเจอยางรถยนต์เจอเก้าอี้เนี่ยวางทิ้งไว้ข้างบ้านซึ่งจะเป็นจุดห้องน้ำ
คือนั่งชมเลยเหรอคะ คือเอามาปีนเอามาส่องดู เนี่ยหลายบ้านเจอนะฮะ
บ้านนี่บอกว่าเจอร่องรอยคราบอสุจิเลอะอยู่ที่ริมกำแพงบ้าน
คือมันมีเหตุถูกลักขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงในหมู่บ้านอีกนะเขาก็เลยกังวลนะว่าถ้าเกิดจับไม่ได้เนี่ย
วันนี้ยังก่อเหตุแบบนี้ แล้ววันหน้าจะก่อเหตุหนักกว่านี้หรือเปล่า อืม ค่ะ